เรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับบางรายการก็หยุดไป
แล้วก็ไม่มีผู้ชมนะครับแต่ถือเป็นต้นแบบของการจัดการแข่งขันกีฬาที่มีประสิทธิภาพ
ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าแล้วก็
สำหรับมาตรการในการบับเบิ้ลเนี่ยนะครับสหพันธ์กีฬานาชาติอื่นๆสามารถนำไปปรับใช้
ในกีฬาของตัวเองได้ซึ่งมาตรการนี้นะครับ
โดยแพทย์นะครับก็จะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดล่วงหน้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนจะออกเดินทาง
แล้วก็ต้องมีใบนี้ติดตัวไปด้วยเมื่อแพทย์ยืนยันว่าไม่มีเชื้อ
ก็เดินทางออกมาแล้วก็เข้าประเทศไทยได้ไม่เกินวันที่สี่มกราคม
ทุกคนต้องเข้าอยู่ในสถานที่กักตัวตั้งแต่ระหว่างวันที่ สี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม
ห้ามออกก่อนครบกำหนดสิบสี่วันครับปิดท้ายที่เรื่องของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลครับ
หลังจากโควิดกลับมาระบาดในรอบสองในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปริมณฑลซึ่งสัปดาห์ที่สี่จะแข่งขันในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
บคก็ประกาศให้เป็นหนึ่งในยี่สิบแปดจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดด้วย
ซึ่งสมาคมนะครับจะพิจารณากลับมาแข่งขันอีกครั้งเมื่อสถานการณ์กลับมาสู่ภาวะปกติ
และทั้งหมดนี้คือกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ